คุณผู้ชมคะตอนนี้ต้องบอกว่าโลกออนไลน์เนี่ยมันกว้างนะ แล้วมันก็ลึกด้วยคือคุณอยากหาอะไรมันเจอหมดเลยจริงๆในขณะที่คุณพิธาเองตอนนี้ก็ถูกยื่นเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญในประเด็นเรื่องของการครอบครองหุ้นสื่อหรือว่าถือครองหุ้นสื่อ ไอ ทีวี ในฐานะผู้จัดการมรดกครับ ครับ
คุณชาดาเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ก็ครอบครองหุ้นสื่อในฐานะผู้จัดการมรดกเหมือนคุณพิธาเปียบๆเลย
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงนะคะเขาระบุบอกว่าคุณชาดาเนี่ยถือหุ้นสื่อเป็นชื่อนายฟารุธ
แจ้งว่าเป็นผู้จัดการมรดกเหมือนกันบริษัทคือไทยฟู้ดเน็ตเวิร์กทีวีอิงค์
มูลค่า สามล้านเก้าหมื่นหกพัน นะคะ จำนวน สองหมื่น หุ้น
ได้มาเมื่อ แปด กันยายนปี สองห้าห้าสี่ โดยระบุว่าเป็นของนายฟารุตไทยเศษ
บุตรชายปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้ว ลองไปตรวจสอบย้อนหลังดูพบว่า
ว่ามีทรัพย์สินทั้งสิ้น สองร้อยสิบสามล้านแปดหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ บาท และไม่มีหนี้สินค่ะ
ในส่วนของเงินลงทุนมีการยื่นต่อปปชว่ามีหุ้นจริง
และครอบครองในฐานะผู้จัดการมรดกแทนลูกชายเมื่อวันที่แปดกันยายนปีห้าสี่
ทีนี้เราก็เลยเอามาลองตรวจสอบกันดูหน่อยซิว่า
กรณีของคุณชาดากับคุณพิธาเนี่ยมันจะเหมือนหรือว่าต่างกันยังไง
คุณพิธามีหุ้นในบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน
ทุนจดทะเบียนของไอทีวีเนี่ย เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาท
จำนวนหุ้นของคุณพิทาคือ สี่หมื่นสองพัน หุ้น
จาก หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านหุ้น คิดเป็น
ส่วนนายชาดามีสองหมื่นหุ้นยังไม่ทราบจำนวนหุ้นทั้งหมด
มูลค่าหุ้นของคุณพิธาเนี่ยติดลบ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบ บาท
ในขณะที่ของคุณชาดามูลค่าหุ้นอยู่ที่ สามล้านเก้าหมื่นหกพัน บาท
ระยะเวลาครอบครองหุ้นของคุณพิทาอยู่ที่ สิบหก ปี คุณชาดา สิบเอ็ด ปี
สถานะของบริษัทไอทีวียังเถียงกันอยู่นะคะว่าตกลงดำเนินกิจการหรือไม่อย่างไรและเป็นสื่อไหม
สถานะครอบครองคุณพิธาครอบครองในฐานะผู้จัดการมรดกต่อจากคุณพ่อปี สองห้าสี่
และโอนให้น้องชาย ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองห้าหก
ส่วนคุณชาดาก็ครอบครองในฐานะผู้จัดการมรดกต่อจากลูกชายปี สองห้าห้า
ตอนนี้ยังไม่ทราบว่ามีการโอนต่อหรือเปล่า
ทีมข่าวเราก็เลยสอบถามไปที่คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
ในฐานะผู้ที่เป็นผู้บุกเบิกตัวตั้งตัวตีในการร้องตรวจสอบคุณพิธาเรื่องหุ้นสื่อไอทีวี
ได้รับคำตอบว่า เรื่องนี้ต้องดูงบการเงินทะเบียนผู้ถือหุ้น วัตถุประสงค์ของบริษัท
แล้วก็ต้องดูว่ายังดำเนินการอยู่ไหมเพราะในเอกสารเนี่ยระบุว่าเป็นทีวี
ส่วนจะมีการยื่นตรวจสอบไหมคุณเรืองไกรบอกว่าต้องขอเอกสารมาตรวจก่อน
คล้ายกับตอนไอทีวีที่ก็ต้องมีเอกสารก่อนถึงจะตรวจสอบแล้วก็ยื่นได้
ด้านสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือว่าปปชกำหนดเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
หรือว่าสอสอจำนวนหนึ่งร้อยราย สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
คุณชาดาอยู่ในลำดับที่ เก้าสิบสอง แปลว่า สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้อาจจะได้เห็นบัญชีทรัพย์สินของคุณชาดา
รวมทั้งเดี๋ยวต้องรอฟังด้วยว่าเจ้าตัวจะมีคำชี้แจงคำ
อธิบายเพิ่มเติมอย่างไรในเรื่องนี้นะครับที่มีคนเขาไปเจอเจอแล้วก็มีการตั้งคำถาม

ในขณะที่ความเคลื่อนไหวฝั่งมวลชนครับ
นายอานนท์นำพาครับโพสต์ เฟซบุ๊ก ประกาศแล้วครับว่าพรุ่งนี้ สิบหก กรกฎาคมครับ
เติมน้ำมันรถท่านให้พร้อมเราจะคาม็อบเอาใบลาออกไปยื่นให้สวถึงที่
แล้วก็มีข้อความด้วยนะครับว่าเมื่อไม่ทำหน้าที่ก็ออกไปซะ
บ่ายโมงตรงเจอกันที่อนุสวรีประชาธิปไตยถนนราชดำเนิน
อธิบายเพิ่มเติมแบบนี้เจ้าตัวโพสต์ไว้บอกว่ามอเตอร์ไซค์รบกวนทำธงมาด้วยนะครับ
รถยนต์พร้อมป้ายตามสะดวกเส้นทางราชดำเนินกองบัญชาการกองทัพบก
กองทัพเรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติและมาจบที่หอศิลป์กรุงเทพมหานครนะฮะ
ก็ไล่มาตั้งแต่ราชดำเนินแล้วก็มาจบที่แถวย่านแยกประทุมวันแถบนั้นใช่ไหมครับ
มีการโพสต์ใบขออนุญาตจากสนปทุมวันด้วยเกี่ยวกับการทำกิจกรรมทั้งหมดในวันพรุ่งนี้
ระบุว่าน่าจะมีผู้ร่วมชุมนุมประมาณ ห้าร้อย คน และจะใช้เครื่องขยายเสียง เจ็ด ตัว
รถเครื่องเสียงเนี่ยสอง คันนะฮะและมียานพาหนะสี่ร้อยคัน
นี่คือโพสต์ข้อความอธิบายเพิ่มเติมแล้วก็หลักฐานว่าขออนุญาตแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ประเด็นการเมืองก็คงจะมีแง่มุมการเคลื่อนไหวของมวลชนมาให้ติดตามกันอีกนะครับ